คุณผู้ชมฮะมาตามข่าวนี้ข่าวใหญ่
ข่าวดังที่เรากำลังติดตามกันอยู่นะครับนั่นก็คือ
เหตุที่มีการพบศพหญิงชาวต่างชาติถูกฆ่าเปลือย
ที่น้ำตกโตนอ่าวยนที่จังหวัดภูเก็ต
เป็นข่าวใหญ่ที่ทางพบตรตั้งแต่เช้า
ลงพื้นที่ไปคุมคดีด้วยตัวเอง
รับไม้ต่อจากทางรองทางผู้บัญชาการผู้การภาคแปด

และเช้านี้ผบตรไปรับช่วงต่อในการที่จะคุมคดีนี้ต่อเอง
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
หญิงสาวชาวสวิสถูกฆ่าเปลือยอำพลางศพ
ซุกไว้ใต้โขดหินบริเวณแอ่งน้ำนะครับ
แม่ตกขออภัยน้ำตกอ่าวยนนะครับ
ซึ่งต่อมาก็มีการสืบทราบนะฮะว่า
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางนิโคซอแวงไวสคอป
สัญชาติสวิสเซอร์แลนด์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็ยืนยันออกมาแล้วนะฮะ
เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในโครงการภูเก็ตแซนบล็อก
เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณ
ข้อมูลล่าสุดจากการตรวจสอบประวัติการเดินทางเข้าประเทศ
ของผู้หญิงคนนี้ของนางนิโคคนนี้นะฮะ

มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถูกเปิดเผยมา
จากทางด้านของด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานภูเก็ตเหมือนกัน
การเข้ามาของนางนิโคเนี่ย
เข้ามาเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคม
นะครับ สิบสาม กรกฎาคมเดินทางเข้าประเทศไทย
ขอขอภาพ ที่สนามบินก่อน นะฮะ

วันที่ สิบสาม กรกฎาคมปี หกสี่ นี่แหละฮะ
เข้ามาที่ท่าอากาศยานานาชาติภูเก็ต
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทางทีมข่าวเราได้รับนะฮะ
จะเห็นว่าช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
ผู้ตายนั้นสวมใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำผ้าพันคอสีขาว
แล้วก็สะพายเป้ขนาดใหญ่ต่อแถว
เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจคนเข้าเมือง
และที่สำคัญคือการตรวจสอบใบรับรองแพทย์
และผลจากการตรวจโควิด สิบเก้า รวมถึงใบจองโรงแรมที่พัก
โดยใช้เวลาที่จุดของการตรวจคนเข้าเมืองประมาณเกือบ๑ชั่วโมง
ก่อนจะเดินทางไปยังเคาน์เตอร์ของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอีกครั้ง
ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
เพื่อเข้าสู่กระบวนการเข้าเมืองก่อนที่จะเดินทางไป
ตามโรงแรมที่มีการจองที่พักไว้นะครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม
แล้วก็มีการกักตัวในพื้นที่ภูเก็ตจนครบ สิบสี่ วัน
ผู้ตายเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
โดยเดินทางออกผ่านด่านท่าชัดชัยเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
หลังจากนั้นนะฮะก็มีข้อมูลออกมาว่าวันที่ สาม สิงหาคม
ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมที่ภูเก็ต
ก็พบว่าผู้เสียชีวิตนะเดินทางกลับมาพักแล้ว
แล้วก็เดินเท้าออกจากโรงแรมช่วงเวลาประมาณสิบโมงเช้า

หลังจากนั้นมีรายงานออกมานะฮะว่าไม่พบเห็นว่าผู้หญิงคนนี้กลับเข้ามาโรงแรมอีกเลย
จนกระทั่งมาพบเป็นศพเจ้าหน้าที่พบเมื่อวานนี้ ห้า สิงหาคมคุณ ค่ะ ค่ะ
คือออกจากโรงแรม สาม สิงหาคม เจ้าหน้าที่มาพบเป็นศพ ห้า สิงหาคม
นี่คือข้อมูลที่ได้ออกมาจากทั้งทางด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานภูเก็ต
เผยให้เห็นภาพของการเดินทางเข้ามาในประเทศผ่านโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ใช่เพราะว่าสรุปว่าเข้ามาก็เข้ามาคนเดียวนะคะไม่ได้มาพร้อมใคร
ใช่ครับเพราะว่ารายงานออกมานะบอกว่าเธอเข้ามาคนเดียว
แล้วก็อย่างที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดสวมเสื้อสีดำ
ขณะอยู่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยคือเข้ามาคนเดียวแล้วก็ไม่มีผู้ติดตามนะครับ
กลายเป็นคดีใหญ่แล้วแล้วพบตรก็ลงพื้นที่นะครับ
พบตรลงพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ
พลตำรวจตรีจิรพบภูริเดชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน

แล้วก็นายตำรวจสืบสวนอีกหลายหน่วย

เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ครับ

แล้วก็มีตำรวจหลายหน่วยเลยมาร่วมในคณะทำงาน
ทั้งทางกองปราบแล้วก็ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ยืนยันนะคะบอกว่าจะนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีให้ได้
แต่ตอนนี้ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์เอามาวิเคราะห์ก่อน
แม้ว่าในที่เกิดเหตุจะเจอหลักฐานหลายอย่าง
แต่ทางผบตรบอกว่าต้องขอเวลาในการสืบสวน
ก็ไม่ขอให้รายละเอียดอะไรมากนักนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่ผบตรให้สัมภาษณ์ตอนก่อนจะเดินทางมาเมื่อเช้า
ซึ่งมีการบอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการนำคดี
การเสียชีวิตของชาวต่างชาติในพื้นที่เกาะสมุยมาเทียบเคียง
แล้วหาตัวผู้ก่อเหตุคืออันนี้นักข่าวถาม
ถามทางพบตรซึ่งพบตรบอกว่า
จริงแล้วแต่ละคดีมันจะไม่เหมือนกัน
ดังนั้นอาจจะไปเทียบเคียงไม่ได้
ก็สำหรับคดีนี้กรณีนี้ก็ต้องใช้พยานหลักฐานที่พบ
แล้วก็เอาผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์มาใช้ให้ได้มากที่สุดนะคะ
พบตรบอกอย่างนี้บอกว่าขอเวลาหน่อยขอเวลาในการสืบสวน
แล้วก็ยังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดตรงนี้นะครับ
แล้วก็สำหรับผู้เสียชีวิตนะครับพบตรก็
ให้ข้อมูลเหมือนที่ผมให้ข้อมูลไปเมื่อสักครู่นี้
บอกว่าเธอเดินทางมาคนเดียวนะเข้าประเทศไทยคนเดียว
หายออกจากที่พักคือโรงแรมที่ภูเก็ตวันที่สามสิงหาคม
และพบศพวันที่ ห้า สิงหาคม
และพื้นที่พบศพถือว่าเป็นพื้นที่เปลี่ยว

แน่นอนล่ะไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่พบว่ามีวงจรปิดครั้งสุดท้ายก็ที่โรงแรมนั่นแหละ
หายออกจากโรงแรมเดินเท้าออกจากโรงแรมวันที่ สาม สิงหาคม
บอกว่าเรื่องนี้รายงานให้ทางนายกรัฐมนตรีได้ทราบแล้ว
ซึ่งก็มีการสั่งการให้ดำเนินการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย
เพราะว่าต้องการจะเรียกความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวกลับคืนมาด้วย
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะฮะ
กรณีของการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนบล็อกนี้
ขอแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวผู้เสียชีวิต
โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งจากส่วนกลางและพื้นที่

พร้อมทั้งสั่งให้รายงานกลับมาให้ทราบโดยด่วน

ทั้งนี้นายดอนประมัติวินัยรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

ยังครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยตนเอง
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจะประสาน
กับสถานเอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิตประจำประเทศไทย
เพื่อรายงานความก้าวหน้าหรือความคืบหน้าทางคดีอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็บอกว่าเรื่องของการตามล่าจับกลุ่มผู้กระทำผิด

เน้นย้ำให้ทุกส่วนราชการเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลนักท่องเที่ยว

ขณะเดียวกันนะฮะนายกเองได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศ

เร่งประสานหน่วยงานต่างเพื่อยกระดับมาตรการด้านสาธารณสุข

ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติโดยเร็ว
พร้อมขอให้คนไทยช่วยกันรักษาภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทย

เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดรายได้ให้กับประเทศไทยต่อไป
คุณแต่พอเป็นเหตุการณ์นี้นะ สื่อทั่วโลกจับตามองเหมือนกัน ว่าประเทศไทยจะคลี่คลายคดีได้อย่างไรกับการที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ แล้วมีเห อืม ใช่ค่ะ
ผมให้ดูภาพอีกทีเมื่อกี้ไม่ทันให้ดูภาพใช่ไหม
แต่ว่าเล่าให้ฟังแล้วว่าการเดินทางเข้ามาของ

เข้ามานี่ครับเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคม
นี่เป็นหลักฐานที่สำคัญว่าเธอเข้ามาคนเดียว

เดินทางเพียงลำพังนี่บริเวณของด่านตรวจคนเข้าเมือง

ใบรับรองแพทย์จะตรวจเรื่องโควิดก่อนไงคะ

คือใช้เวลาตรงนี้อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เพราะว่าจุดแรกที่เธอเข้ามาคือสิบโมงสามสิบเอ็ดนาที

แล้วก็ออกไปตรงจุดนี้คือตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาที

แต่ถามว่าประวัติของผู้เสียชีวิต
เคยเดินทางเข้าประเทศไทยไหม
เคยนะคุณนะคือมันมีประวัติการเดินทางของนางนิโคซอแวงไวส์คอป
พบว่าเคยเข้าประเทศไทยมาทั้งหมดสองครั้ง
ครั้งแรกนะฮะเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม
มีภาพถ่ายใบหน้าของเธอชัดเจนเลย
ตอนที่เดินทางเข้ามาเมื่อปีหกสอง

ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
แล้วก็เดินทางกลับเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์
ที่ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่นะครับ
ในครั้งนั้นที่เธอเดินทางมาอยู่ในประเทศไทยปี หกสอง
ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวตามปกติ
มีภาพจากกล้อง นะฮะของตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ภาพใบหน้าที่ชัดเจนนะฮะ
ว่าเธอเดินทางเข้ามาประเทศไทยเมื่อปีหกสองอย่างไรนะครับ
ในครั้งนั้นเธออยู่ในประเทศไทย ยี่สิบแปด วัน
นั่นคือครั้งแรกที่เธอเดินทางเข้าประเทศไทย
แล้วรอบนี้คือเข้ามารอบที่สองเข้ามาสิบสามกรกฎา
ถ้าเกิดว่านับจนถึงวันที่เสียชีวิตคือห้าสิงหาคม
แต่ถ้านับถึงวันที่ออกจากโรงแรมดีกว่า

จากสิบสามกรกฎาคมถึงวันที่สามสิงหาคม
เท่ากับว่า เธอมาใช้ชีวิต อยู่ในภูเก็ต

รวมทั้งสิ้นก็คือยี่สิบวัน
ออกจากโรงแรมที่พักที่ภูเก็ตครั้งสุดท้าย
กล้องวงจรปิดจับภาพได้วันที่สามสิงหาคม
แล้วมีการมาพบศพอีกครั้งคือห้าสิงหาคมนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าทางพบตรขอเวลาอีกสักนิดหนึ่ง
พบตรบอกว่าขอเลยอย่าเพิ่งฟันทง
ว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
จะเป็นถูกฆ่าแล้วข่มขืนหรือจะเป็นถูกข่มขืนแล้วฆ่า
อย่าเพิ่งสรุป ขอเวลาให้ตำรวจทำงานอีกสักนิดหนึ่ง
ตอนนี้ทีมสืบสวนจะเร่งหาหลักฐานเต็มที่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้พบตรก็ประชุมอยู่นะคะ
ตอนแรกก็ให้สื่อมวลชนนะไปถ่ายภาพเล็กน้อย
แล้วหลังจากนั้นคือพบตรก็บอกว่าขอแหละ
ขอให้สื่อมวลชนออกไปรอด้านนอกก่อน
ให้เจ้าหน้าที่เขาได้ปฏิบัติงานได้ประชุมกัน

ทีมข่าวของเราก็ดักรออยู่ที่สถานีตำรวจเหมือนกันนะครับ

ไล่ล่าคนร้ายอย่างไรนะครับ
เพราะว่ามันเป็นคดีที่ทำให้เกิดความสูญเสีย
แล้วก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศ
ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นคดีใหญ่ที่เรายังคงต้องติดตามกันต่อนะฮะ
มีความคืบหน้าใดในช่วงข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรา
ถ้ารายงานทันเดี๋ยวจะรีบรายงานให้ทราบเลยนะครับ